เรื่องราวที่มีคนร้องเรียนบอกว่าอดีตผู้ใหญ่บ้านที่เชียงใหม่เนี่ย

ป้อหลวงใหญ่มาจากไหนนักถึงได้ทำกับคนอื่นแบบนี้
อยู่เดินไปชกคนอื่นที่ร้านอาหารให้คุณผู้ชมไปดูภาพกันนะครับ

ก่อนหายใหญ่ที่สุดในเมืองแก้ว ในไม่รีบหายมาแก้วกูหายเลย กูนั่งฟังเก้าอี้ข้างมึงอยู่ นี่จะมานั่งก็มานั่ง ไม่ต้องพูดเยอะ มานั่งไม่ต้องพูดเยอะ กูคน นั่นเรื่องที่หาไม่รีบ

กูบ่เคยกลัวใครเลย
อ่าไม่เคยกลัวใครเลย
กูนี่แหละใหญ่แม่ริมที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเป็นคลิปนะครับ
ที่ผู้หญิงคนหนึ่งมาเปิดเผยในโลกโซเชียล
พี่ชายไปเที่ยวร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ในตำบลป่าติ้วอำเภอแม่บริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็ถูกชายร่างใหญ่อ้างเป็นเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น
ใช้ทีเผลอเดินตรงมาด้านหลังเสยเข้าที่ปลายคาง
พี่ชายล้มลงกับพื้นนะครับ
แล้วก็คลิปก็เอามาเขียนไว้ในโพสต์
บอกว่าใหญ่ที่สุดในตำบลเหมืองแก้วในอำเภอแม่ริมไม่เคยกลัวใคร
นี่นะครับคนโพสต์บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบสามกรกฎา
ขออภัยเกิดขึ้นวันที่สิบกรกฎาคม

และตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานในการแจ้งความเอาผิดคนในคลิป
มาทำป่าเถื่อนแบบนี้เขาใหญ่มากหรอกคะ
ที่จะทำร้ายใครก็ได้เขาไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยเหรอคะ
พี่หนูเดินไปเข้าห้องน้ำอยู่ก็มาทำร้ายกันแบบนี้
ใครพอรู้จักคนในคลิปติดต่อให้หนูหน่อยนะคะ
แล้วก็แฮชแท็กเสียชื่อแม่บริมหมดค่ะ
คุณผู้ชมไม่ได้มีคลิปเดียวส่วนอีกคลิป
แล้วคนก่อเหตุตะโกนโวยวายพร้อมอ้างตัวว่าใหญ่ที่สุดแล้วในแม่ริมบ่เคยกลัวไผ่กลัวใครเนี่ยนะฮะแล้วก็ท้าให้คู่กรณีไปพาพ่อมาเจอด้วยนะฮะ
หลังเกิดเหตุนะฮะฝ่ายผู้เสียหายนำคลิปไปโพสต์
แล้วก็ที่สำคัญก็คือนำหลักฐานคลิปเหล่านี้นะครับ
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพแม่บริม
ก่อนจะรู้ว่าคู่กรณีสุดกลางคนนี้

ก็คืออดีตผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ด้วย
คุณผู้ชมฮะล่าสุดอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้
ก็คือนายธวัฒน์อินตะอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับ

โดยบอกว่าเป็นเรื่องความแค้นเมื่อยี่สิบปีก่อน
พอเมาได้ที่แล้วมาเจอกันอีกครั้ง
ก็แค่เหม็นเหม็นขี้หน้ามาแต่ก่อนแล้ว

ส่วนที่โวยวายอ้างตัวผมใหญ่โตครับตำบล
ผมไม่ขอแก้ตัวครับอันนี้เสียงอ่อยนะ

เพราะผมทำไปด้วยความเมาครับ
มันเคยมองหน้ากันมาหลายครั้งแล้วครับ
ก็ด้วยความมึนเมาเนอะหรือว่า

ก็เลยมันบันดาลโทษะผมก็เลยต่อยเขาไปหนึ่งทีครับ
ผมมาแก้ตัวครับเพราะว่ามันเป็นความเมาเนาะครับ
อาการอาการมืนเมาคนอาจจะพูดอย่าง
จะเลอะเลือนหรือว่าพูดจาสุภาพไปพ่องก็

อืมบอกมีข้อแก้ตัวนะฮะ
ขณะที่คนเจ็บนะคุณนะคนเจ็บเนี่ยก็คือนายกิตตินะครับ

ยืนยันไม่ได้ไปมองหน้าหาเรื่องเขาเลย
แต่ก็ยอมรับนะว่าเคยรู้จักกันมาก่อนนะครับ

หลังจากนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
การดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
มันก็จะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งในท้องถิ่นแล้วนะ
นะครับเพราะเป็นแค่อดีตนะฮะผู้ใหญ่บ้านนะฮะ